ถึงกับฟันมาตรการลงมาเลยหน้าเข้มเลยนะคะ
บอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยออกประกาศพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ
ห้ามเผาขยะห้ามปล่อยควันดำในกรุงเทพมหานคร
ฝ่าฝืนถูกโทษทั้งจำและปรับ นายกบอกเลยนะคะว่ารัฐบาลเองเนี่ย
ตั้งใจที่จะแก้ปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองนี้อย่างต่อเนื่อง
แต่ก็แอบน้อยใจนะคนก็ยังคงตำหนิอยู่ดีว่าทำไมไม่แก้ไม่ทำอะไรเลย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีออกมาพูดถึงปัญหาเรื่องนี้นะคะว่า
สั่งการลงไปแล้วให้สำรวจต้นเหตุของปัญหาฝุ่นทั้งหมด
ไม่ใช่แค่ภาคการเกษตรแต่ภาคอุตสาหกรรมก็ต้องถูกตรวจสอบด้วย
ยืนยันเลยว่ารัฐบาลพยายามทำทุกอย่างในการแก้ปัญหาฝุ่นละอองแล้ว
พอตรวจรถควันดำก็ถูกกล่าวหาว่าทำรถติด
พอจะเข้มงวดทุกมาตรการก็เดือดร้อนกันอีก
เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายเองก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาด้วย
โดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็สมุทรสาคร
จะต้องทำให้มันลดลงให้ได้
หลังจากนี้จะมีการออกคำสั่งให้กอรมน.
รวมถึงทหารทุกคนไปตรวจทุกโรงงาน
แล้วมารายงานเลยโรงงานไหนเป็นต้นเหตุ
จะลงโทษหน่วยงานในพื้นที่นั้น
ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดไหนๆทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดค่ะ
การจราจรกับการตรวจรถ อะไรอะควันดำ ก็พยายามตรวจอยู่ พอตรวจมากรถติดโดนด่ารถติดทุก คนที่เป็นเจ้าของรถมันต้องมีจิตสำนึกสิครับจะขับรถออกมา
รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นยังไงจะขับออกมา รถดีเซล

ขนส่งรถบัสรถเยอะแยะหมดอะ

จอดตรงนั้น ไปหาคนมารถมารับเอง ถ้าทุกคนต้องการให้ผมเข้มงวด
ไหมผมจะทำให้ ถ้ามันแก้ได้อีกต่อไปก็ต้องวิ่ง
รถวันขี้วันคู่ ต่อไปห้ามรถดีเซลวิ่งถนนเส้นนี้ มันจะมีปัญหา
ทุกคนบอกผม อ่อนเกินไปเรื่องนี้ ไม่เข้มงวดไม่จริง
ผมพร้อมจะทำทุกอย่างนะครับ แต่ทุกคนต้องร่วมมือกับผมรีบไปแก้ทั้งหมดนี้ ต่อไปนั่งรถคนเดียว
ยวก็ไม่ได้ ต้องมีเพื่อนนั่งรถสองคน

ทำหรือไม่ทำไม่ทำเด็กก็จะแย่แล้วไอมาเป็นเลือด อ้าวผมจะ
ให้ ต่อไปนี้ไปไหนชวนเพื่อนไปด้วยนะ นั่งรถไปด้วยกันนะแท็กซี่ต่อไป
ก็นั่งรถ ลายเดียวไม่ได้ต้องลากคนขึ้นไปด้วย
สองที่หมายสามที่หมายนี่ทำแบบนี้ไง ถ้าทำผมก็จะทำแบบนี้นะ
นายกถามว่าถ้าใช้มาตรการเด็ดขาดประชาชนโอเคไหมล่ะ
ห้ามดีเซลวิ่งห้ามให้วิ่งวันขี้วันคู่
อันนี้จีนใช้แก้ปัญหามาก่อนเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าพลเมืองเขาเยอะแล้วมันก็ก่อให้เกิดปัญหาฝุ่นละอองเรื่องการใช้รถ
วันขี้วันคู่เลยเลขขี้วิ่งวันขี้เลขคู่วิ่งวันคู่แบบนั้น
เอาไหมทำได้ไหมคือถ้าบอกให้รัฐบาลแก้ปัญหาแล้ว
ประชาชนพร้อมที่จะร่วมกันแก้หรือเปล่านี่ก็เป็นคำถามจากนายกนะคะ
ส่วนโรงเรียนขั้นพื้นฐานสังกัดสพ โรงเรียนเอกชนสังกัดสช.
วิทยาลัยอาชีวศึกษาสังกัดสอศภาครัฐก็ดีเอกชนในพื้นที่กทม.
แล้วก็ปริมณฑลก็ดีตอนนี้ปิดการสอนหมดแล้วนะคะ
ตามคำสั่งของทางหน่วยงานก็จะปิดไปสองวันด้วยกันค่ะ
ปิดถึงวันพรุ่งนี้ครับโดยถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นยังวิกฤตอยู่
เขาก็บอกว่าก็มีแนวโน้มที่จะปิดต่อไปเรื่อยเลยค่ะ
ซึ่งโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง
ผู้ว่ากรทมสั่งปิดไปตั้งแต่เที่ยงตรงของเมื่อวานนี้แล้ว

นายพุทธิพงศ์ปุณกันโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมายืนยันเลยว่า
นอกจากที่นายกจะสั่งให้ปิดโรงเรียนเพื่อบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการสั่งการให้โรงเรียนจัดสอนชดเชยด้วย
เพื่อไม่ให้กระทบต่อการเรียนการสอนในภาพรวมค่ะ
ซึ่งปฏิทินการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นป หก แล้วก็นักเรียนชั้นม สาม
รัฐบาลบอกว่าจะไม่เลื่อนสอบนะคะ
และช่วงวันหยุดนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินมาตรการลดปริมาณฝุ่น
ตรวจจับรถควันดำฉีดละอองน้ำจากตึกสูง
ล้างถนนปฏิบัติการฝนหลวงแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่า
ให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ให้ตื่นตัว
ใช่ครับช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับทางด้านของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ออกประกาศเรื่องกำหนดพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ
โดยให้พื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นเป็นพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ
จากแหล่งรถยนต์ดีเซลที่มีควันดำเกินค่ามาตรฐาน แล้วก็จากการเผาหญ้า
ต่อสั่งข้าวการเผาขยะต่างจากกิจกรรมที่ก่อสร้างที่ส่งผลกระทบต่อมลพิษทางอากาศ
ผู้ที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามประกาศต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
หรือปรับไม่เกินสองหมื่นห้าพันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ยังกล่าวถึงมาตรการในการแก้ไขปัญหาฝุ่นนะฮะในกรุงเทพ
คือเริ่มขึ้นวันนี้ครับจะมีการนำโดรนขนาดเล็กห้าสิบตัวที่สามารถบรรทุกน้ำได้ตัวละสิบลิตรแบบนี้นะฮะ
บินขึ้นไป พอได้พิกัดแล้วเนี่ยก็จะพ่นน้ำออกมาเพื่อลดปัญหาฝุ่น
เอาน้ำเนี่ยไปจับฝุ่นแล้วให้มันตกลงมานะฮะโดยน้ำที่นำไปใช้เนี่ยไม่ใช่น้ำธรรมดา
แต่ว่าเป็นน้ำผสมโมลาสหรือว่ากากน้ำตาลเพื่อให้เป็นน้ำหวานมีความหนืดนะให้มันตกลงมาให้ได้
แล้วก็จะเริ่มตอนแปดโมงเช้าของวันนี้ก็อีกสักประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครจะขึ้นตรงนั้นนะครับ
เพื่อกำหนดจุดว่าจะบินตรงไหนอย่างไรบ้างจะบินไปโปรยตรงไหนบ้างแล้วก็จะบินไปจนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับโดรนแต่ละตัวเนี่ยจะบินได้รัศมีสักประมาณสี่ตารางกิโลเมตรนะครับ
โดรนตัวเล็กๆเนี่ยเขาจะบรรทุกน้ำได้ตัวละ สิบ ลิตร แต่ว่าเขาบอกว่าวิธีการคร่าวๆที่เขาเล่าให้ผมฟังนะ

เขาบอกว่าการที่ผมถามเขาว่าน้ำตาลเอาขึ้นไปผสมเพื่ออะไร
เขาบอกน้ำตาลเนี่ยมันจะเป็นตัวจับฝุ่นตัวนี้
แล้วก็จะตกลงมาเขาบอกว่าจะดูได้
ว่าจะตกลงมาแล้วเป็นสีดำเลย
เราต้องเตรียมรถล้างถนนด้วยเพราะมันจะเป็นสีดำ
ไอ้กากฝุ่นกับน้ำตาลผสมด้วยกันเนี่ย

แล้วก็ จะต้องล้างรถด้วย
ก็จะได้คุยกับท่านผู้อำนวยการ สิ่งแวดล้อม
กับ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยว่าเตรียมรถไว้สำหรับล้างด้วย

คือช่วงค่ำของเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
คือท่านแถลงข่าวไปช่วงกลางวันเนอะ
หลังจากนั้นช่วงค่ำระงับมาตรการนี้

เพราะว่ามีกระแสคัดค้านจากนักวิชาการ
แล้วก็ชาวเน็ตโอ้โหคัดค้านกันเยอะ
เพราะว่าไม่มีงานวิจัยใดยืนยันได้เลยว่า

มันใช้จับฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ดีกว่าน้ำธรรมดา

เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ
กรทมมีการแจ้งฐานการบินโดรนไปแล้ว หก จุดด้วยกัน

มีวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
มีฐานบินมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

แล้วก็ที่สะพานด้วยนะคะ
อืม